ฐานะวันนี้ที่ศิลปินแขกรับเชิญของเราเป็นมาจากสตอแดนใต้ค่ะ
เชอรี่ควรเพลงใต้ให้เราได้ฟังกันสักหนึ่ง

อะโตยอะโตยเมืองถูกโบยด้วยแซ่แชยา
เอาเท่านี้พอของผู้หญิงเจี๊ยบ

ขวัญใจพี่หลวง
โอ้แม่พุ่มพวงถ้าลืมพี่ล่วงแล้วไหม

เจอตัวจริงหน่อยได้ไหมพี่แจ๊ค เอาเป็นว่าอย่ารอช้าค่ะ
วันนี้พบกันเลยค่ะกับพี่เจี๊ยบเบนจพรแล้วก็พี่หลวงไก่

ว่าน้องตาคมผมยาว สาวสวยว่าใคร
ตอนนั้นจีบกันไม่ไหม ว่าสวยวิมสวยวิม
ตามใจทุกอย่าง ข้าวตามตรอกออกประตู
พ่อแม่รับรู้ จนยกให้ยกให้
แต่พอไม่สวยไม่ขาวไม่เศร้าเหมือนเดิมนานวัน
ก็เริ่มพัวฉันเปลี่ยนไปบ้านช่องไม่ล็อกแข้งนกชนไก่
เมาแล้วใจใหญ่ให้ตังพริตตีนาเชียง
ตรงกลางว่างพัวพอดีได้พัวพันนี้
นาลิดให้หูขาด ไม่เชียงหัวก็ตาย
ถ้าได้เมียพันนี้ ซอกแซกส่องแสงแรงปากแลมชุบ
แล้วฮุบไม่ได้สักนาทีเดียว
กับผัวบ้าผัวบ้าแล้วไปไหนมาแรกว่า
หัวตา มีด้วย งั้นข้าวปลาไม่ต้องกิน
และตามันทำแดง
คายอังคารหายพุธนี้ไปลา
พอสามวันดีสี่วันดาพี่เลยหา
แต่เรื่องเมาเมียไม่หุ้งข้าว ทำเด็กมาก็ทำล็อก
ไม่เชียงวัวก็ตาย
ถ้าได้เมียพันนี้ สัก
เซ็กซองแสงแรงปากแลมชุบแล้วหุบ
ไม่ได้สักหน้าที่เดียว

ก็เมียด่าเมียด่าแล้วด่าใส่นักหนา

และตามันทำแดง
ศุกร์เมาเสาร์นอนอาทิตย์ทอนจันทร์คายอังคารหาย
พุธนี้ไปลา
พอสามวันดีสี่วันดาพี่เลยหาแต่เรื่องเมาเมียไม่หุงข้าว

วไซไม่ลบบาน ไอ้เริ่ม ไม่ได้
มาหลบกันในรายการสดได้ปลือกูนี่
ต้องบอกว่าลงเครื่องมาเลยเพราะว่าทั้งคู่ไปโชว์ตัวมาหลายงานมาก
นี่บินมาเมื่อเช้าเลยจากสุราธานีต้อนรับทั้งคู่เลย

ไอ้ยาหิวข้าวเลยนะวะนี่
คุณผู้ชมต้องบอกก่อนว่าคู่นี้ก่อนหน้านี้โตมาเป็นคู่จิ้นกัน
พี่เจี๊ยบพี่หลงไก่มาเพลงนี้เป็นพวกเมียกันแล้วเว้
ไม่ใช่ว่ะ ไม่เราเอาเรื่องราวของของชีวิตครอบครัว อ่าชีวิตครอบครัว ทั่วไป ค่ะ ทั่วไป

เศร้าเศร้า คืออย่าอย่าพูดมาก
เออ เศร้าเออ เศร้าเศร้า เออ เศร้า ให้เงียบหน่อย เพลงเมื่อสักครู่คือเพิ่งปล่อยมาเลยนะผลตอบรับดีกระแสตอบรั บดีเกินคาดคือทำแดก ภาษากลางก็คือประชด ประชัน คือเห่ มือนผัวเมียละเหี่ยใจว่างั้นเถอะ ใช่feedback ดีมากครับทำได้ ประชดประชันใช อ๋อ

คือคือประมาณเนี้ย เอ่อเอ่อน้องขวัญ ค่ะ ค่ะ

ผู้ชายว่าไว้หุ่นแบบดูแลตัวเอง

นิสัยมันเปลี่ยนไปกลับบ้านเร็ว

ไปใส่ไม่ลบบ้าน เออ

ถูกไง ถ้ารักมันก็ต้องรักตลอด

จนกระทั่งแบบเราเป็นรุ่นแบบรุ่นใหญ่

คือ คือตอนเนี้ยดูหน้า

เรียกว่าเวลาไปคอนเสิร์ตตอนไหนเขารู้ว่าอันนี้ไม่

รุ่นใหญ่ แต่ต้องบอกว่าชีวิตจริงของพี่เจี๊ยบเนี่ยคือไม่ต้องทำแดกแล้วนะคะ เพราะว่าหัวใจเป็นสีชมพูไง หวาน ค่ะ ขอบคุณนะแจ๊ อยากให้กล้องหมุนไปข้างหลังทันหรือเปล่าไม่ทัน ยังไงคะคุณเจเจอะคะ นี่ ดูในจอ หน้าตาดี
วันนี้มาด้วยค่ะผู้บ่าวบุรีรัมย์ อีกแล้ว

ไลฟ์ไม่ทันอะ ทั้ง TikTok ผ่านไปหา TikTok เจอมันอีก โอ้ เจอเพราะเขา
เจอกัน เป็นยังไงบ้างคะความรักครั้งนี้ happy ไหม อะ

รับเชิญ รับเชิญปั๊บทีนี้เจเจ
เขาเป็นแฟนคลับพี่ เป็น อ๋อเหรอเอาเหรอ

พี่ได้ไปเล่นคอนเสิร์ตบุรีรัมย์แถวสุรินทร์บ่อยไง
แล้วน้องเขาก็เป็นขวัญใจพี่
ตอนนั้นคุณเจเจยืนหน้าเวทีอยู่วันนี้ ใช่
ไปอยู่ที่ไหน อันนี้เลยนะ สักพักพลิกเลย ได้ ได้

แต่แฮปปี้มากเห็นบอกว่ามีพาไปไหว้
ใช่ ฝากเนื้อฝากตัวเป็นแบบ

พี่ไม่ไปเล่นคอนเสิร์ตเขาไม่ได้เจอกันไง
แสดงว่าพี่เจี๊ยบนี่ก็สายมูเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย

แล้วบังเอิญเขาก็ชอบไง เราก็เลยได้ไปทั้งบุรีรัมย์ทั้งภาคใต้วัดไอ้ไข่มั่งตาพรานบุญมั่งอะไรพะเนี่ย ค่ะ ค่ะ
ก็คือแบบทำให้รู้สึกแบบสบายใจมีความสุข โอเค อะ
พี่หลวงไก่จะบอกว่าตอนนี้ขึ้นแต่คอนเสิร์ตอย่างเดียวซิงเกิลใหม่แล้วพี่มีบ้างไหม
ซิงเกิลใหม่ก็เป็นประกอบภาพยนตร์เรื่องสะพานรักสารสินครับ อ่า ไอ้ยะ

เดี๋ยวพี่จะออกเพลงกับเจเจแล้วนะ

ไว้ให้เลยค่ะเพราะว่าแบบมีแต่คนส่งเพลงมา
แล้วก็มีแบบโปรเจกต์ดีๆที่แบบขอบคุณที่ให้เกียรติเจี๊ยบกับเจเจใน ความรักเขายิ้มไม่
คู่จิ้นกับลุงไก่แล้วเขานุ่งเขามีตัวจริงแล้ว อ่าไม่

เออ อ่าโอ้ยยังไม่ตายดีนะเออ
เอาให้ทั้งคู่ฝากผลงานกันสักนิดค่ะ

ก็คือว่าเราจะต้องไปที่เจี๊ยบเบญจพร

แล้วก็ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมฝากกะปิหลงไก่ด้วยนะครับ จำหน่ายทั่ว ประเทศครับ เออ อันนี้ดี เอออะ ว่าเนาะวันนี้ ขอบคุณมากอะ ใช่ค่ะติดตาม

ค่ะหายฉันหายใจไม่ทันพักเบรกก่อนตา